ซึ่งน้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สามสิบหก คนนะครับ
ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ประชาชนไม่ได้ตระหนักถึงความรุนแรงของภัยพิบัติที่เกิดขึ้น
การแจ้งเตือนล่วงหน้าครับเป็นกุญแจสำคัญที่จะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
กระทู้ในโลกออนไลน์ที่ตั้งขึ้นเพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับภัยน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภาคใต้โดยไม่ได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้า
ทำให้ได้รับผลกระทบทั้งทรัพย์สินที่อยู่อาศัยจนถึงเสียชีวิตกว่า ยี่สิบ คน
เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนไม่ตระหนักถึงความรุนแรงของภัยธรรมชาติครั้งนี้
ล่าสุดสำนักงานกสทชได้ประสานความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กรมอุตุนิยมวิทยาศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ใช้เวลาประมวลผล สามสิบ นาที โดยคาดว่าจะเกิดความร่วมมือโดยเร็วที่สุด
เราเนี่ยพร้อมในการที่จะสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานอื่นๆ
แต่หน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหลัก หน่วยงานหลักหมายถึงว่า
หน่วยงานเกี่ยวกับการแจ้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศพวกนี้
จะเป็นหน่วยงานไหนที่จะต้องส่งให้กสทช คือคงจะต้องให้หน่วยงานพวกนี้ส่งมาที่กสท
ซึ่งเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยคงจะต้องมีการบูรณาการกัน
เขายินดีที่จะให้ส่งให้แต่ข้อความนั้นจะต้องได้รับการยืนยันจากหน่วยงานของรัฐที่ส่งออกไป
ด้านศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติระบุว่าที่ผ่านมาจะส่งข้อมูลให้กสทช.
ส่วนกรณีอุทกภัยจะส่งข้อมูลไปในพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบเท่านั้น
ซึ่งในการทำงานจะติดตามสถานการณ์ตั้งแต่พายุก่อตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง
หากพบว่าจะมีผลกระทบก็จะแจ้งเตือนระดับหนึ่ง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก่อนแจ้งเตือนเป็นระยะ ซึ่งความถี่ในการแจ้งเตือนจะแล้วแต่สถานการณ์
แต่อุทกภัยที่เกิดขึ้นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าการให้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจของประชาชน
ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ใช้ในการประกอบการตัดสินใจในกรณีที่ต้องอบพยพ
ในทางกลับกันประชาชนเองก็ควรติดตามข่าวสารและปฏิบัติตามคำแจ้งเตือนของภาครัฐ
เพื่อให้ภัยธรรมชาติเกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินน้อยที่สุด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน